ทุกผู้ชมครับเมื่อค่ำวานนี้นะครับประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ
มีเหตุ คนถูกยิงนะครับ ที่ บ้านพักในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
ทีนี้ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยเขาเป็นทหารพรานนะครับ
กระสุนเนี่ยตัดคั่วหัวใจ เสียชีวิตเลยนะฮะ
คนร้ายเนี่ยใช้ปืนสอดเข้ามานะครับทางช่อง ของประตูหน้าบ้านมันอยู่แล้วครับ โอเคครับผม

ที่ภรรยาบอก เหมือนเป็นอ๋อเป็นประตูเป็นรูแบบนี้สอดปืนเข้ามาเลย
อดเข้ามาเลยนะครับเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ค่ะนะ
สามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับภรรยาบอกนัดแรกไม่โดน
คนร้ายยิงอีกสองนัดฮะทีนี้โดนเลยนะฮะ
กระสุนเนี่ยตัดคู่หัวใจด้วยนัดหนึ่งนะครับก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายเจริญโมราพันธ์อายุสี่สิบสามปีอ่า
ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับเป็นอาสาสมัครทหารพราน
สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบเจ็ดจังหวัดยาลา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพัก
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลพวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้นะครับ
ตอนนั้นนายเจริญกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน คนร้ายแอบมาแล้วสอดกระบอกปืนเนี่ย
ตรงปากกระบอกเนี่ยสอดเข้ามาทาง ช่องประตูหน้าบ้านโอเคครับผม
ที่เป็นประตูไม้ เนี่ย ใช่ อืม แล้วรูมันพอดีกับ กระบอกปืนเลยอะค่ะ
ตรงนี้เลยเนี่ยนะโอ้โหคือมันผูกเป็นรูอยู่อะนะ
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่ไปสามนัดอ่ากระสุนเนี่ยถูกหน้าอกซ้ายตัดคั่วหัวใจไปนัดหนึ่ง
เข้าที่สมัครหลังอีกนัดหนึ่งนัดแรกเนี่ยไม่โดนนะครับ
ทางอาสากู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากที่ได้รับแจ้ง
พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เนี่ยฮะ โอ้โห ตำรวจสพเมืองสงขลา
แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่บริเวณหน้าบ้าน
จุดที่คนร้ายซุ่มยิงเนี่ยไม่พบปลอกกระสุนปืนนะฮะ
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายใช้ปืนขนาดจุดสามแปดอ่า
เป็นปืนพกนะครับยังไม่ทราบว่าใช้ภานะชนิดใดหลบหนีด้วย
ก่อเหตุแล้วก็หนีไปเลย อืม
นางสาวกันนิกาบัวศรีอายุสี่สิบสามปีภรรยาของผู้ตายบอกว่า
สามีเป็นอาสาสมัครทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบเจ็ด
จังหวัดยาลาตอนนี้ลาพักกลับมาอยู่ที่บ้าน
กลับมาได้สองสัปดาห์แล้วตอนเกิดเหตุเธอก็ไม่เห็นตัวคนร้ายนะ
ประตูหน้าบ้านก็ล็อกจากทางด้านในนะครับ วันนี้ทางตำรวจนะครับ
ก็เลยไปตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับพลตำรวจรีสมชายรักษณะ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็นำชุดสืบสวนไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็ไปดูเส้นทางเข้าออกโดยรอบบ้านพักด้วยด้านหลังเนี่ยเป็นแนวกำแพง
อ่าแล้วไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อจะติดตามตัวคนร้ายด้วย
สอบปากคำภรรยาของผู้ตายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดทั้งหมดด้วยนะครับ
เราจำลองเป็นกราฟิกตามปากคำของภรรยาผู้ตายที่ให้การกับเจ้าหน้าที่เอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับภรรยาผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ยกำลังนั่งพับผ้าอยู่ที่พื้น
อ่าแล้วอ่าสามีนี่ก็ดูทีวีอยู่ สามีนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกแบบเนี้ย อืม
เป็นเก้าอี้ลักษณะเอ็นหลังพิงได้แบบนี้นะครับ คนร้ายสอดกระบอกปืนเข้ามาทางประตูหน้าบ้าน
ที่เป็นรูขนาดเล็กแล้วก็พอดีกับกระบอกปืนขนาดจุดสามแปด
ขณะนั้นสามีนั่งหันหน้าออกไปทางประตูหน้าบ้านพอดีเลย คนร้ายเล็งยิงเข้ามาหนึ่งนัด
ตอนนั้นสามีเอี้ยวตัวหลบได้นะครับคนร้ายยิงใส่เข้ามาอีกสองนัด
ทีนี้กระสุนเข้าจุดสำคัญ นัดหนึ่งในตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตนะครับ
ภรรยาผู้ตายบอกว่าขณะนั้นสามีกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนคนหนึ่งอยู่ด้วยนะฮะ
คุยกันก็คุยดีนะไม่ได้มีอะไรทะเลาะกันนะครับ
จากเสียงปลายสายเนี่ยซึ่งเพื่อนที่อยู่ปลายสายบอกว่า

ตอนก่อนเกิดเหตุมีใครโทรหาแฟน คุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนก็ เพื่อนเหรอ?

รู้ไหม

เหรอคุยคุยดีกันไหมหรือว่าคุยทะเลาะ คุยปกติใช่ไหมเหมือนโทรหาทั่วไป ตอนนั้น คุยดีกันอยู่ ค่ะ

ยังได้ยินเสียงปืน นี่ฮะ

พอได้ยินเสียงปืนดังปึ้งเนี่ยคือจังหวะนั่งอยู่ตรงลานบ้านแล้วก็ดูทีวีด้วยกันเนี่ยนะ
แต่ช่วงสามีโทรศัพท์ก็เลยเหมือนกับเดินออกมานิดหน่อย
ได้ยินเสียงปืนดังเธอก็วิ่งมาดูเห็นสามีนอนหายใจรวยรินจมกองเลือดแล้ว

ค่ะชาวบ้านก็บอกว่าได้ยินหลายนัดเลยนะ

ก็ไม่มีใครเอกใจอะไรคิดว่าจุดประทัด

อืมแล้วก็ไม่มีปลอกกระสุนปืนอะไรตกอยู่ด้วยนะ
โอ้โหแสดงว่า มือปืนนี่เก็บงานละเอียดเลยอะ

โอ้โหขนาดช่องนิดเดียวยังเหมือนกับ

เออ แล้วสอดปลายกระบอกปืนเข้าไปเนี่ย โอเคครับผมใช่
แสดงว่าดูก่อนแล้วก็เนี่ยสอดไปตรงนี้มันจะพอดีเป๊ะ

ปลอกกระสุนกระสุนเนี่ยเก็บไปหมดอืม

นางสาวกันนิกาบอกว่าสามีไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว
แต่หลายปีก่อนเคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่เป็นญาติกัน
เกี่ยวกับเรื่องการสร้างกำแพงหลังบ้าน
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหารุนแรง ก็แค่ไม่พูดกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่
แต่เธอก็ยอมรับว่าสามีปล่อยเงินกู้วงเงินหลักแสนบาท
ให้กับผู้กู้คนหนึ่ง
ข้างหลังนี่เหรอ หมอมีปัญหา มีปัญหาขนาดไหนทะเลาะกันเลยเหรอ?
คือ แค่ไม่พอใจเลย
ก็ไม่ได้โตโต้ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรคือไม่เลี้ยงกันเลย

เป็นญาติกัน ก็ เรื่องเหมือนกับว่าเรื่องเงินอะ กู้เขามา เขามากู้เรา แล้วแล้วเขาไม่คืน เยอะไหม เขายังไม่คืน ก็รวมๆแล้วเป็นแสน เพื่อนบ้านใน
พื้นที่ก็ยืนยันว่านายเจริญผู้ตายเป็นคนดีนะฮะชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะครับ
เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนแต่ว่าคิดว่าเป็นเสียงประทัดกัน

ถือว่าเป็นคดีอุกอาจนะครับทางตำรวจในพื้นที่ก็เลยตั้งชุดสืบสวนมาคลี่คลายคดีสี่ชุดด้วยกันนะครับ
ทั้งชุดสืบสวนของสภ.เมืองสงขลาของภูธรภาคเก้าของภูธรจังหวัดด้วยนะครับ
แล้วก็ตำรวจกองปราบรามก็มาช่วยด้วยนะครับ ด้านการสอบสวนสพเมืองสงขลาได้เชิญแม่กับน้องชายผู้ตาย
ซึ่งน้องชายผู้ตายก็เป็นตำรวจนะฮะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องส่วนตัวเพื่อหาความเชื่อมโยง แล้วก็สาเหตุของการถูกลอบยิงจนเสียชีวิต
ตอนนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์พอสมควรแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
แนวทางการสืบสวนขณะนี้ตำรวจมุ่งไปที่ประเด็นการปล่อยเงินกู้นะฮะ ส่วนประเด็นอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นเรื่องชู้สาวหรือว่าปัญหาส่วนตัวก็ยังไม่ตัดทิ้ง
เดี๋ยวจะเร่งทำงานต่อไปนะครับ